ไปดูที่อุดรธานีค่ะผู้หญิงคนนี้มาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
กับศูนย์ดำรงธรรมค่ะเธอบอกว่า
โดนรถเก๋งชนรถมอเตอร์ไซค์ขณะที่รอเลี้ยวรถค่ะ
แต่ว่ารูปการณ์กลับออกมาว่าถูกปรับว่าเธอประมาทฝ่ายเดียว
แล้วคู่กรณีก็ให้ซ่อมรถให้ด้วยค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ ดูอีกรอบนึงก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ
จะเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มาจอดรอเลี้ยวตรงเส้นแบ่งถนน
คือเขาจอดนิ่งรอแล้วนะ อ่าใช่
แล้วก็ระหว่างรอรถเก๋งก็ขับมาเฉียวจนรถล้ม

ก็อยู่เฉยแล้วรถเก๋งเฉียวแล้วเขาล้ม
แล้วรถเนี่ยมีเด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบกับเด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบ
นั่งซ้อนท้ายมาเด็กสองคนก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
นี่คือตอนทุ่มหนึ่งของวันที่ สิบสี่ มีนาคม

เนี่ยค่ะจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
คุณจันจิราซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กศนเมืองอุดรธานี
ก็เอาคลิปนี้ไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
วันนั้นผู้ชายคนขับลงมาดูเห็นเด็กร้องไห้แล้วไม่ช่วยด้วย
ส่วนผู้หญิงที่นั่งในรถบอกว่าเธอขี่ตัดหน้าเขา
ทั้งที่ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเราก็เห็นว่ารถเธออยู่เฉยๆนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจชี้ว่าเธอขับรถประมาทล้ำเส้นจราจรค่ะ
เธอก็ถูกสั่งปรับ ห้าร้อย ประมาทฝ่ายเดียว
ส่วนคดีแพ่งให้ไปตกลงกันเอง ปรากฏว่ารถเก๋งเรียกค่าซ่อมรถ สามหมื่นสองพัน บาท
รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมนะคะ
จอดบนเส้นแบ่งจราจรไม่ได้จอดกีดขวางแล้วมีหลักฐานจากวงจรปิดด้วย
ตรงจุดนี้ก็เป็นชุมชนใจกลางเมืองรถเข้าออกประจำ
แต่รถอีกคันนึงไม่ชะลอความเร็วเลย

บอกว่าไม่ยุติธรรมค่ะ
เราไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าโดนประมาทแค่ฝ่ายเดียว
ซึ่งเราขับมาแล้วหยุดจอด
เพื่อที่จะเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวเพื่อที่จะเลี้ยวแล้ว
แต่ว่า โดนรถคู่กรณีชนโดยที่ว่าเขาบอกว่าเราจอดข้ามเลน
ก็ให้ตำรวจเขาดำเนินการกันต่อนะครับ